ต่อบรรยากาศการแห่นาคเข้าโบสถ์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ปกติเราจะเห็นบรรยากาศช่วงกลางวันใช่ไหม
ก็จะมีแบบดนตรีสนุกสนาน

กงามยามดีมันอยู่ตอนห้าทุ่ม
บรรยากาศการแห่นาคเข้าโบสถ์เลยเป็นแบบนี้ค่ะ

ไม่ได้อยู่ในผับมันตื๊ดมันโจ๊ะแบบนี้
คุณและแสงสีเสียงมาเต็มเลย
ดูโบสถ์สิโอ้โหมีแสงด้วย

คือถ้าเกิดว่าฟังเฉยหลายคนแบบลุกขึ้นเต้นแล้ว

แต่นี่คือการแห่นาคเข้าโบสถ์เกิดตอนห้าทุ่มค่ะ

เนี่ยบรรยากาศนี้เกิดขึ้นที่วัดหนองสองตอนที่สระบุรีนะคะ
แล้วพอมันเป็นเลิกตอนกลางคืนไง
แล้วเสียงเพลงก็กระหึ่มประกอบกับไฟแสงสีเสียงแบบนี้
ชาวสระบุรีเขาบอกว่าไปงานแบบนี้ไปบ่อย
ปกติเขาแห่นาคกันดึกก็มีเหรอคะ

บางทีการบวชนาคสามัคคีต้องต่อคิวเข้าโบสถ์ไง

บ่ายต่อเย็นเย็นต่อค่ำค่ำต่อดึกเออแต่ก็
แล้วจะรบกวนพระรบกวนเนรอะไรต่างเหล่านี้ไหม

แห่เข้าไป ใช่ค่ะ

ใช่หลายคนก็คิดว่างานคอนเสิร์ตเนี่ยดูสิ
มีคนไปคอมเมนต์กังวลไงว่าจะกวนพระกวนเนร
ท่านบางทีแบบจำวัดอยู่แล้วมาเจอเสียงตื๊ดแบบนี้
เขาบอกว่ามีการขออนุญาตทางวัดแล้วในพื้นที่เข้าใจ

ต้องระวังเรื่องโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ